อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
คลิปภาพเหตุการณ์เนี่ยบอกก่อนว่าเราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง
แล้วความรุนแรงนี้เกิดขึ้นกับเด็กที่เป็นออทิสติกด้วย
กลุ่มวัยรุ่นสามคนพยายามรุมทำร้ายน้องคนนี้ไปดูค่ะ
ขอโทษครับขอโทษ เออขอโทษกลับบ้านแล้วครับ เราตั้งใจเราจะ
คือถ้าที่ฉันเป็นพ่อแม่ของน้อง
คนนั้นที่ถูกทำร้ายได้ยินเสียงลูกตัวเองร้องขนาดนี้นี่

แล้วดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการไลฟ์หรือเปล่าฮะ
เพราะจะมีคอมเมนต์ไหลขึ้นไหลขึ้นมาแบบนี้

ไลฟ์ค่ะ เพราะคุณเห็นไหมมันมีสติกเกอร์ให้เรากดอะโอ้โ ฮ
นั่นแหละอันนี้คือการไลฟ์เอาไว้
ลงโซเชียลในขณะที่ทำร้ายเขา
แล้วในขณะที่น้องคนที่ถูกทำร้ายร้องไห้

แล้วก็ทั้งบอกว่าผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ที่เราก็ไม่ได้รู้ด้วยนะว่าเขาบอกจะไม่ทำในเรื่องอะไร
วัยรุ่นค่ะรุมทำร้ายน้องคนนั้น
จนกระทั่งเนี่ยมีคนส่งเรื่องนี้ไปให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือนะคะ

คือคนที่โดนคนที่เป็นผู้ก่อเหตุ

ชื่อนายพนมศิลาพนมสินค่ะ
บุญทองหรือในหนำอายุสิบแปดปีแล้ว

น้องคนที่ถูกทำร้ายอย่างที่บอก

มีการไลฟ์ผ่านทางติ๊กต๊อก
คนก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จริงมันก็จะมีคลิปด้วยนะคะคลิปอื่น
ซึ่งน้องเนี่ยที่ถูกทำร้ายสภาพใบหน้าเนี่ยปูดบวมมาก

บอกว่าตัวเองทั้งถูกเตะและถูกต่อย
วันเกิดเหตุถูกกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวเนี่ยในคลิป
บอกให้ไปหานี่คือสภาพของน้อง
ก่อนที่จะถูกลากเข้าไปในห้อง
แล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
คือตัวน้องเองที่ถูกทำร้ายก็ไม่รู้ด้วยนะคะ

ทางด้านคุณกันจอมพลังเองบอกแบบนี้นะคะ
รับเรื่องนี้แล้วรู้แล้วว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
ตอนนี้รู้แค่ว่าน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เลยต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปทำการตรวจสอบ

รวมไปถึงผู้ปกครองว่าเห็นคลิปนี้แล้วให้มอบตัวค่ะ
พ่อแม่และผู้ก่อเหตุที่ดูอยู่นะครับ
ท่านตัดสินใจให้ดีนะครับว่าท่านเนี่ย
จะคิดถึงความผิดชอบชั่วดี
จะสำนึกตัวเองแล้วเข้ามามอบตัวหรือท่านจะช่วยลูกหรือ
ให้ลูกท่านเนี่ยหนีไปตลอดชีวิต คุณกันก็พูดดูเดือดเลยล่ะ
ว่าคือจะมอบมอบตัวแบบนี้หรือจะให้ลูกของคุณในบุตรหลาน
กันหน่อยวัยรุ่นเนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุมีการ
ออกมาโพสต์ข้อความอะดูกันหน่อยเขาโพสต์อะไร เขาโพสต์ในลักษณะของ
การสำนึกผิดค่ะ ข้อความระบุแบบนี้นะคะว่าอยากให้เข้าใจ
กันว่าพูดชื่อเลยนะคะดิฉันอ่านตามน้องปอนน้องมิกไม่ได้
เกี่ยวเพื่อนเพื่อนผมไม่มีใครเกี่ยวมีแค่ผมและคนในคลิปที่ทำ
ร้ายน้อง ผมรู้สึกผิดมากๆขอโทษทุกคนนะครับผมคุยกับพี่
ชายของน้องที่โดนตีแล้วก็คือน้องอายุสิบห้าที่โดนทำร้าย
หลังเกิดเหตุเราไปดูค่ะย้อนกลับไปดูเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่
ผ่านมา โพสต์ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาโพสต์อะไร ลักษณะของ
กลุ่มวัยรุ่นนี้เขามีพฤติกรรมนะคะในการจับกลุ่มเน่จับกลุ่มแบบ
นี้รวมตัวกันไปเล่นดนตรีกันในห้องพักห้องหนึ่งแล้วที่พื้น
คุณผู้ชมลองสังเกตนะเหมือนกับมีการตั้งวงดื่มน้ำกระท่อมกัน
ด้วยอ่าอันนี้เป็นโพสต์ย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เราส่ง ครับ
ค่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณระวีการไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยไปเจอ
กับในกลั่นค่ะในกลั่นอายุแปดสิบห้าปีค่ะปู่กลั่นเป็นปู่ของในหนำ
หนึ่งในคนที่อยู่ในคลิปกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละค่ะปู่บอกปู่เอง
ไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าหลานชายเนี่ยไปก่อเรื่องอะไรมาไว้ปู่แก่แล้ว
หูตาของปู่เริ่มไม่ดีแต่หลานคนนี้เนี่ยคือครอบครัวไม่อบอุ่น
พ่อแม่แยกทางกันแล้วก็มักจะอยู่ที่บ้านหลังนี้เขาถูกทิ้ง
ถ้าอยู่ที่นี่ไม่เรียนหนังสือไม่ได้ทำอะไรวันๆเอาแต่ชวน
เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหรือเปล่าคุณปู่บอกด้วยว่าหลานชายเนี่ย
โทรไปขอเงินพ่อที่จังหวัดปัตตานีบางทีแอบเอาเงินผู้
อายุของปู่นี่แหละไปด้วยตอนเกิดเหตุแบบนี้ปู่บอกว่า
ปู่ก็ไม่รู้เรื่องแต่ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาเรื่องไปเลยค่ะ
ไอ้มันต้มกระท่อมกินไหมพวกนี้ เออมันกิน กระท่อม อ๋อ แล้วแล้วหลานคุณตาเนี่ยคือเมื่อวานคุณตาก็ไม่เจอหน้าเลย พูดโดยมากไม่เคย
เจอหน้ามันตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเพราะว่ามันอยู่แต่ในห้อง
ถ้าเกิดเขาถูกดำเนินคดีก็ ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการก็ยินดีครับนั่นแหละยินดีไปเสมอแหละไม่ไม่มีการติด
นี่ทางฝั่งของปู่ผู้ก่อเหตุนะคะคุณคิง ทีนี้ครับ
คุณระวีการของเราก็เลยไปไปเจอกันหน่อยละกันกับน้องที่
ถูกทำร้ายน้องอายุสิบห้าโอ้ดูหน้าน้องนะเราต้องเบลอไว้อะคือ
บาดแผลใบหน้าดวงตาฟกช้ำบวมไปหมดคุณตามคอตามแขนเนี่ย
ก็มีนะคะน้องบอกว่าผมไม่เคยมีปัญหากับเขาเลยนะคือ
รู้จักนะรู้จักกันเฉยคือไม่เคยมีปัญหาหรือว่ารู้จัก
กับกลุ่มวัยรุ่นด้วยเคยไปเล่นที่บ้านนั้นเนี่ยสักสองสาม
ครั้งก็ไม่ได้สนิทอะไรกันรู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงของกลุ่ม
เขาแต่ไม่ใช่คนที่ทำร้ายผมนะ ผมเคยเห็นหน้าค่าตาไม่ได้
สนิทไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายแล้วถามว่าเขาทำร้ายน้อง
เรื่องอะไรรู้ไหมลองฟังน้องค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็งงอยู่ครับ แต่แต่แกก็ว่าเป็นเรื่องผู้หญิงอันนี้นะอันนี้นะมัน
เคยยุ่งกับผู้หญิงเหรอครับ ครับแล้วไม่เคยไม่ใส่งั้นเหรอครับ อืม อืมแต่ตอนที่เรา
เคยไปเล่นเขาก็ไม่เคยทำร้ายอะไรเราแบบนี้ใช่ไหม ไม่ครับ เนี่ยคุณระวีการ
ถามด้วยนะแล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเคยไปเล่นที่บ้านเขา
โอเคไม่ได้รู้จักมักจีอะไรเขาเห็นหน้าค่าตาแต่แค่รู้
จักกับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เฉยๆแล้วก็ไม่ใช่คนที่ทำ
ร้ายน้องด้วย คุณวิการถามว่าแล้วก่อนหน้าที่ไปเล่นเขาเคย
ตีทำร้ายเราแบบนี้ไหมน้องบอกก็ไม่เคยนะแล้วถามว่าแล้ว
ฝั่งนั้นเขาบอกไหมว่าเรื่องอะไรน้องตอบว่าเขาบอกว่าเรื่อง
ไปเจอกับพ่อแม่ของวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะคะมีการเดิน
มาเยี่ยมลูกชายค่ะยอมรับว่าลูกอะผิดแต่ผิดที่ตามเพื่อน
แล้วไปก่อเหตุแบบนี้เท่าที่รู้ทั้งหมดก็เป็นเพื่อนกันหมดนั่นแหละ
ตอนนี้ปล่อยไปตามกฎหมายค่ะ ใช่ผิดก็คือผิด เราไม่
เข้าข้างลูกเราหรอกค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นวัยของเขาที่เขากำลังเป็นแบบนี้ค่ะเราห้ามมันก็แบบเหมือนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอย่างนี้ค่ะ ฝั่งพ่อแม่ผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ทางด้านคดีค่ะตำรวจสภไพรบอกว่าคุมตัวได้ครบแล้วนะ

ส่วนตัวที่บอกว่าชื่อในหนำอายุสิบแปดปีเนี่ย
ผลตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ

ตำรวจแยกไปส่งสารดำเนินคดีหมดแล้ว
ข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ปมเหตุมาจากเรื่องหึงหวงเขาบอกแบบนี้ค่ะ
เรื่องหึงหวง กับน้องที่ป่วยเป็นเด็กพิเศษน่ะเหรอครับ นั่นสิคะ
ไปทำร้ายเขาแล้วน้องคนนั้นที่บอกไง
บอกว่าทางนู้นให้เหตุผลในการทำร้ายน้องว่าเรื่องผู้หญิง